คุณผู้ชมครับในยุคนี้เนี่ยอะไรประหยัดได้ก็ประหยัด
บางคนพอจะมีเงินนะฮะก็อยู่ได้ตามปกติ
แต่บางคนที่เขาหาเช้ากินข้ามทำรับจ้างเนี่ยนะ
จ้างรายวันครับคุณผู้ชมครับอายุจะเข้าเกณฑ์ของผู้สูงอายุแล้วล่ะห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
ตอนก่อนมื้อเที่ยง ไปเด็ดยอดสะดาวก๊อปปุ้ย
แล้วจังหวะนั้นมันพลาดฮะลื่นลงไปหัวกระแทกหินเสียชีวิตครับ
จะเก็บสะดาวไปจิ้มน้ำพริกกินตอนเที่ยงปุ้ยเอ้ย ค่ะ
นี่คือจุดเกิดเหตุนะครับ หน้าวัดบ้านดอนพรามตำบลท่าอ่าง
อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้เสียชีวิตคือนางกำไรหวายพิมารอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสภาพศพมีลักษณะหัวของท่านเนี่ยขม่ำลงไป
คว่ำหน้าอยู่มีเลือดไหลออกจากจมูก
เสียชีวิตข้างทางตรงนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
มือขวาเนี่ยคุณผู้ชมครับยังกำสะเดาอยู่เลย
กำสะดาวอยู่กำนึงครับแล้วต้นสะดาวขนาดเท่าแขนเนี่ยนะฮะ
อยู่ถัดไปเนี่ยคือมียอดแทงออกมาเต็มต้นเทียว
แล้วก็มีร่องรอยของการเก็บยอดอยู่ห่างจากศพผู้ตายไปประมาณห้าเมตร
จากการสอบถามชาวบ้านนะครับเขาเล่าบอกว่าเห็นนะ
เห็นพี่กำไรเนี่ยขี่จักรยานไปทำงานรับจ้าง
ร้านเครื่องปั้นดินเผาบ้านหนองสโหน่ทุกวันนะฮะ
ช่วงเช้าพี่กำไรมักจะแวะเก็บสะดาวข้างทาง
เพื่อจะเอาไปกินตอนกลางวันคือจะประหยัดค่าใช้จ่าย
คนทำรายวันนะครับมีน้ำพริกไปสักกระปุกนึง
ริมถนนริมนาแบบนี้มันก็ช่วยประหยัดไปได้ ใช่
วันเกิดเหตุนะครับนางกำไรเนี่ยพี่กำไรเนี่ยนะเก็บยอดสะดาวข้างทางเนี่ย
อย่างที่ผมบอกจะไปจิ้มน้ำพริกกิน
สันนิษฐานว่าตอนนั้นเนี่ยตอนกำลังยืดตัวเก็บสะเดาอยู่เนี่ยนะ
กำมือนึงแล้วพี่กำไรน่าจะเหยียบพลาดครับคุณผู้ชมครับ
หัวท่านขม่ำลงมาแบบนี้แล้วคือที่ขม่ำลงมาเนี่ย
มันลึกประมาณหลายเมตรอยู่ นะครับศีรษะเนี่ย ค่ะ
คงไปกระแทกกับก้อนหินจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ไม่มีใครช่วยแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้พลเมืองดีมาพบครับ
เอ้าจักรยานมันมาคว่ำอยู่ข้างถนนแล้วคนไปไหนอะ
ก็ช่วยกันตามหาให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาก็ไปดูนะ
ก็ไม่มีร่องรอยของการเฉียวชนจักรยาน
แต่ว่าไปเห็นพี่กำไรหัวขมัมลงมาเสียชีวิตซะแล้วนะครับ
ตำรวจจะสอบสวนรายละเอียดต่อไป

ชีวิตของคนนะไม่แน่ไม่นอนนะครับ